ไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วง
เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นภายในบริษัทซัมอิลเทคโนโลยีไทยแลนด์จำกัดนะคะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองขามศรีราชาชลบุรีนะคะ ตรงนี้เป็นโรงงานขนาดใหญ่
แล้วภายในเนี่ยมีเครื่องรีดเครื่องอบสแตนเลสนะคะ
ขนาดเล็กขนาดใหญ่หลายสิบเครื่องค่ะส่วนจุดที่เกิดระเบิดเนี่ย
เป็นบริเวณเตาอบสเตนเลสนะคะตั้งอยู่ด้านในสุดของโรงงาน
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะไปพบแรงงานชายชาวกัมพูชาสองคนค่ะ
วิ่งหนีตายออกมาสภาพคือถูกแรงระเบิดแล้วก็สะเก็ดไฟเนี่ย
เด็นใส่ตามร่างกายแล้วก็ใบหน้าจนเป็นบัตรแผลผู้พองอะนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ของโรงงาน
ตอนนั้นได้มีการปิดกั้นพื้นที่ห้ามไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่นะคะ
แล้วก็ไปตรวจสอบระบบเตาอบสแตนเลสและมีการปิดการใช้งาน
เนื่องจากใช้ระบบแก๊สในการเผาไหม้เตาอบสแตนเลส
เป็นแก๊สก็กลัวว่าเดี๋ยวระเบิดซ้ำขึ้นมาอีกนะคะ
ส่วนคนงานที่ได้รับบาดเจ็บบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยระบบของเครื่องอบสแตนเลสเนี่ย
มันเกิดขัดข้องแล้วเกิดมีประกายไฟในเตาอบหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดระเบิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองของอำเภอศรีราชาไปตรวจสอบจุดที่ระเบิด
ระบุสั้นๆบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้รอก่อนรอตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าสาเหตุเนี่ย
เกิดจากอะไรกันแน่ต้องรอให้ช่างของโรงงานตรวจสอบอีกครั้ง
แล้วตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ